ในวันนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะครับ

ว่าหลังจากนี้ไปจะขับเคลื่อนในการบริหารประเทศอย่างไร

แล้วก็มีการถามท่านเรื่องของการลาออกนะฮะ

สี่กุมารของพักพลังประชารัฐนะฮะ

ที่เห็นเป็นบรรยากาศของท่านนายกรัฐมนตรี
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมคณะเดินทางมาพบ
บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
โดยมีนายสารวุฒิวัชรพลบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
นางเพชรรากรวัชรพลรองหัวหน้ากองบรรณาธิการ
พร้อมกับคอลัมนิสต์นะครับอาทิคุณสมชายกรุสวนสมบัติ
ครับนะฮะทางด้านของนายชูพงมณีน้อยแล้วก็นายลิขิตจงสกุล

ท่านนายกระบุว่าที่มาวันนี้เนี่ยไม่ได้มาพบเพื่อการเมือง
หรือว่ามาให้รักหรอกนะแต่ว่าอยากจะมาฟังมุมมองของสื่อมวลชน
ว่าสามปีหลังจากนี้ไปเนี่ยจะทำอย่างไรให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไป
ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจขับเคลื่อนประเทศ

แล้วก็ขอให้รอดูว่าผลงานของรัฐบาลจะเป็นอย่างไร
พร้อมยืนยันมีที่ปรึกษาหลายคณะ
ไม่ใช่ฟังเพียงทีมเศรษฐกิจอย่างเดียวนะฮะ
ก็ได้บอกท่านไปเป็นการสะท้อนมุมมองต่อโครงการที่จะช่วย
ก็บอกไปว่าอะก็ควรใช้งบประมาณในการฟื้นฟูระยะที่หนึ่งเนี่ย

แล้วก็มีทีมติดตามว่าโครงการต่างสำเร็จตรงตามเป้าที่กำหนดไว้หรือไม่
พร้อมทั้งรายงานให้กับประชาชนรับทราบเป็นระยะด้วย
แล้วนอกจากนี้เนี่ยควรจะดึงฝ่ายค้านมาร่วมกันเดินหน้า
ในการกู้วิกฤตที่มันหนักหนาของประเทศให้เดินหน้าต่อไปได้
อันนี้เป็นสิ่งที่ทางด้านของคณะของไทยรัฐมีการสะท้อนไป
ยังท่านนายกรัฐมนตรีครับคุณผู้ชม
ในวันนี้เองอย่างที่เราทราบกันดีว่า
มีเรื่องของการแถลงข่าวลาออกของสี่กุมารจากพรรคพลังประชารัฐ
ท่านนายกก็ตอบคำถามเรื่องนี้
ว่าท่านครับการละออกของของทั้งสี่ท่านของพักพลังประชารัฐ
เนี่ยนะก็มีทางด้านของนายอุตมะสาวนายน

นายสนทิรัฐสนทิจิรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรม
แล้วก็นายกรอบศักดิ์ภูตระกูลรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
แถลงไปแล้วเรื่องของการลาออกจากการเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐ
บอกว่าท่านก็ตอบว่าออกใครจะลาออกก็มีคนแทนนะยอมรับว่า
ก็คงไม่ได้ท่านว่าอย่างนั้นนะครับส่วนทางด้านสี่กุมารร่วมกันแถลงข่าวลา
ออกไปแล้วนะฮะจากการเป็นสมาชิกของพักพลังประชารัฐตอนเที่ยง
วันนี้แหละครับบอกว่าตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ร่วมกันจัดตั้งขึ้นมา
จัดตั้งพักทำงานเพื่อประเทศ
ประกอบกับพักเองก็มีผู้บริหารชุดใหม่มาทำหน้าที่นำพาพักเดินหน้าต่อไป
จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมจะหยุดภารกิจยุติบทบาททางการเมืองในฐานะเป็นสมาชิกของพรรค
โดยไม่ตัดสายใยกับพักไปไม่ได้โกรธชังกัน
ยังคงทำหน้าที่ในคอรมอตามที่ท่านนายกนั้นมอบหมายให้
ส่วนจะมีการปรับคอรมอลหรือไม่นั้นก็ขอให้ขึ้นอยู่กับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วกันนะฮะ
นายอุตมะก็ยืนยันได้ว่ายังไม่มีความคิดเดินหน้าเรื่องการเมืองหรือว่าเป็นการตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาแต่อย่างใด
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญสำคัญซึ่งเกิดขึ้นในช่วงวันนี้ครับ
ต้องบอกว่าเมืองไทยเราก็โชคดีนะคะปกติบางทีต่างประเทศถ้าเขาไม่พอใจสื่อเขาแบนเลยนะ

มาหานะมาฟังความคิดเห็นจากสื่อมวลชนนะคะ